อีกหนึ่งข่าวนี้เหมือนกันนะคะก็เป็นที่ฮือฮาพอสมควรนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แฟนเก่านี่คุณคริสหอวังนั่นเอง
คือเขากำลังสารสัมพันธ์กับคุณมิวนิถาเหรอ ใช่หนุ่ม
คนนี้มีชื่อว่านุ่มเชนคูหาเปรมกิจค่ะ
เป็นไฮโซหนุ่มตระกูลดังเลยคุณผู้ชมค่ะ
ปัจจุบันนี้ค่ะไปซุ่มปลูกต้นรักนะคะกับมิวนิษฐาคุณ
ซึ่งเป็นหวานใจของสาวคริสหอวังนั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีประกาศนะคะว่าห่างกันมาพักใหญ่แล้วสำหรับสาวคริสนะคะ
แต่ก็ไม่ได้ระบุสาเหตุค่ะว่าเป็นเพราะอะไร
พอมีข่าวนี้ขึ้นมาก็ถูกโยงไปว่า
นี่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คริสกับเซนยุติความสัมพันธ์ลงไปหรือไม่
เจอตัวคุณคริสหอวังนะคะก็เลยดึงตัวมาชี้แจงกันสักหน่อยค่ะ

ของคริสนี่คือจบไปนานมากแล้วทุกคนก็รู้พร้อมๆกันค่ะ
จริงทราบมาสักพักแล้วค่ะสักพักหนึ่งค่ะ

อันนี้ต้องถามเจ้าตัวสองคนนั้นเขาเองค่ะ นี่แหละคุณผู้ชมค่ะแหมก็เคลียร์กันไปนะคะเพราะเป็น เรื่องเก่าที่จบไปนานแล้วค่ะตอนนี้ก็ยังโสดๆแล้วก็ฮอตเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ